รถกระบะคันนี้ค่ะขับมาเร็วนะคะจนเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าที่เขากำลังทำงานอยู่เนี่ยค่ะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะไปดูกันค่ะว่าขับยังไงค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะก็เจ้าหน้าที่ก็ทำงานอยู่นอกถนน
ก็พุ่งเข้ามาชนเข้าเต็มเนี่ยค่ะหนีไม่ทันกำลังกำลังทำงานอยู่อะนะคะ
คือเรื่องของเรื่องเกิดจากอะไรนะคะ

เขาเนี่ยขับมาเร็วที่เราเห็นแล้วล่ะอย่างหนึ่งเลยนะคะ
แต่ตอนจังหวะจะแซงออกขวาเนี่ย

พุ่งไปชนเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าที่กำลังทำงานอยู่ตรงนั้นนะคะ
คุณพระพรเห็นไหมมีพี่ข้างบนเขาทำงานอยู่ด้วยดีนะเขาไม่หล่นลงมาจากกระเช้านั่นน่ะ
ใช่คือแต่คนข้างล่างเนี่ยโดนเต็มน่าจะโดนรถทางฝั่งนี้
แต่ถ้าโดนรถอีกฝั่งนึงเนี่ยคนที่อยู่ข้างบนอาจจะกระเทือนแต่ก็แกว่งหนักเหมือนกันนะคะ
เนี่ยค่ะก็เอาคลิปนี้มาลงให้ดูนะคะเจ้าของคลิปยังไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
มีการรับผิดชอบหรือชดใช้ยังไงแต่ว่าอันนี้ก็สำคัญมากนะคะ
เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ขับรถในพื้นที่ชุมชนนะคะ
คนอื่นที่อยู่บนท้องถนนเนี่ย ก็ ลำบากเลยค่ะเจอแบบนี้นะคะ
มันกระทบกระเทือนหลายฝ่ายด้วยกันค่ะ